คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีอุบัติเหตุรถกระบะสองคัน

ทำให้รถกระบะส่งของพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้คนขับบัตรเจ็บสองคนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ นี่เป็นวินาทีรถกระบะฟอร์ดสีดำพุ่งชนรถกระบะส่งของบริเวณสี่แยกสะพานเทศบาลหนึ่ง
นโคชพลายุกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดทำให้รถกระบะส่งของพลิกตะแคงอยู่ข้างทางก่อนที่พลเมืองดีที่ขับรถผ่านมาตรงจุดเกิดเหตุจะเข้าช่วยเหลือและแจ้งเจ้าหน้าที่ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับรถกระบะทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดกรสินเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์

ทำให้ด้านหน้ารถเก๋งได้รับความเสียหาย

รถจักรยานยนต์ที่ถูกชนได้รับความเสียหายจอดอยู่กลางถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถเก๋งระบุว่าเพิ่งขับรถมาจากตัวเมืองกาลสิน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
จู่รถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่เลนซ้าย

ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ก่อนเสียหลักตกข้างทาง
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกภาพขณะขับตามหลังรถส่งของ

ถนนบางนาตราดอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่พอมาถึงทางเบี่ยงเข้าช่องทางด่วน

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีรถกระบะสามคัน
และรถเก๋งอีกหนึ่งคันได้รับความเสียหาย

ผู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

รถกระบาดทั้งสองคันกำลังจะเบี่ยงเข้าช่องทางด่วน
ขับอยู่เลนขวาพุ่งชนท้ายเต็มแรง
ก่อนที่รถคันดังกล่าวจะเสียหลักไปชนกับรถเก๋ง
แล้วพุ่งตกลงไปในพงหญ้าข้างทาง
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง

เพื่อนำร่างร้อยตำรวจโทบุญธรรมศรีเท
ปี รองสารวัตรสพนครไทยที่เสียชีวิตติดภายใน หลังเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า

หมู่หนึ่งตะบนเนินเพิ่มอำเภอนครไทย
กู้ภัยใช้เวลาอยู่นานจึงสามารถนำศพออกมาได้สำเร็จ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

ขับรถกลับจากปฏิบัติหน้าที่
ในงานเทศกาลกินข้าวใหม่มงค์

จึงเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทางเสียชีวิต